ตอนนี้กระทรวงการคลังออกมาบอกแล้วนะคะว่ากังวลมาก
เพราะว่าการทำแผนงบประมาณปี หกเจ็ด ล่าช้าแน่นอน
และส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจแน่ค่ะ
นายกฤษดาจีนาวิจารณะประหลัดกระทรวงการคลังก็ยอมรับเลยนะคะว่า
การจัดทำงบประมาณประจำปี สองห้าหกเจ็ด จะล่าช้ากว่าแผนที่วางไว้

และถ้าหากว่ามันช้าถึงหกเดือนเนี่ย
แต่กระทรวงการคลังก็มีการเตรียมมาตรการรองรับไว้แล้ว

งบการลงทุนภาครัฐในช่วงต้นปีทันที
เพื่อจะกระตุ้นการเดินหน้าเศรษฐกิจค่ะ
นายพรชัยถีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่า

ต้องเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม
เมืองต้นมองว่าต้องกระตุ้นการบริโภคเป็นหลัก
เพราะว่าสร้างเม็ดเงินให้หมุนเวียนในระบบได้เร็วที่สุด
และต้องออกแบบให้ตรงกับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือด้วย

ส่วนเรื่องปากท้องทุกคนเตรียมเงินเพิ่มได้เลยนะคะ
นี่เราอยู่ในยุคที่ไข่ไก่แพงที่สุดตั้งแต่เคยมีมา
เพราะว่าไข่ไก่คละหน้าฟาร์มปรับขึ้นอีกยี่สิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
ตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่ที่ฟองละสี่บาทมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ